คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ยิวกิ้วน่าดูดิวรับหรือดิวรับดิวรับหรือดิวรักใช่ครับก็เป็นเรื่องราวของทีม

กับลีกลีกที่กำลัง เป็นที่น่าจับตามองใช้คำนี้ดีกว่านะ ใช่ใช่ใช่ใช่
รับผลกระทบจากการมาของ ลีกนี้นะ ครับ ก็คิดว่าทุกคนคง ลีกนี้ ใช่ ใช่ใช่
รู้ดีอยู่แล้วก็คือ ทีมใหญ่จากซาอุดิโปลิก
ถ้าเกิดทีมไทยทีมไหนที่เข้ารอบไปเนี่ย
ถ้าต้องไปเจอทีมเหล่านี้ก็ รอไส้แตกแล้วกัน
เรียกว่าเป็นทั้งโชคดีและโชคร้ายในเวลาเดียวกัน ถูกต้อง
โชคดีก็คือคุณได้เจอกับนักเตะแบบระดับซูเปอร์สตาร์

แต่กลับมาได้แน่นอน แต่ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แหละ เออ
ใช่ โห นานๆจะได้เจอนักเตะระดับนี้ สนุก สนุก อ่าจะได้

ได้เตะด้วย ได้เตะจริงๆด้วยนะได้เตะอ่าได้ซ้อม
เตะขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่แล้วคือ
ปกติใช่ไหมเราก็จะเขาเรียกอะไรวะได้ได้มาอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
ก็อาจจะได้สนุกสนานกันไปว่าไป
นะครับก็ล่าสุดใครเพิ่งไปนะพี่บอย ตามข่าวเนี่ย ครับ เออเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิช อืม อือหือ นั่นแหละคือคนนี้คือ
ใครเล่นฟีฟ่าอย่างบอกโคตรจะเก่ง เป็นนักเตะที่ เรียกว่า เป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของเซเรียอาฤดูกาลที่แล้ว
อืม คือตอนนี้บรรดานักข่าวอิตาลีครับเขาเขาเขียนด้วยความเสียดายครับว่าตอนนี้เซเรียอาสูญเสีย
กองกลางชั้นดีพร้อมๆกันถึงสามคนในในหน้าร้อนเดียว ก็คือคน แรก อืม
ก็เรียกว่าน่าเสียดายมากๆสำหรับคนที่เป็นแฟนบอลของเซเรียอา
มันเริ่มมาจาก การย้ายทีมของบรรดานักเตะชั้นนำของเชลซี
โดยที่พวกเขาเหล่านี้ต่างมีจุดมุ่งหมายปลายทางเดียวกันก็คือที่
ใช่ครับ แต่จะไม่ได้ไปทีมเดียวกันนะแต่ว่าไปซาอุนี่แหละ ใช่นะครับ
ก็ถ้าไล่เรียงก็คือคาริดูคูลิบารี่นะครับของหลัง
ไปอัลไฮอัล นะครับยี่สิบสามล้านยูโรไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับอืมอืม
มีเอดูอาร์เมนดี้นะครับไปเอาอารีสิบแปดจุดห้าล้านยูโร
แล้วก็เอ็งโกโลกองเต้ครับไปเอาเอติฮัตฟรีแบบไม่มีค่าตัว
นะครับแล้วจริงก็คือจะมีดีลที่สี่ด้วยก็คือ
ฮาคิมซีเยกที่ตกลงค่าตัวกับอัลนาเซอร์ได้เรียบร้อยแล้ว

โดยที่ทางอัลนาเซอร์บอกว่าซีเยกมีปัญหาเรื่องหัวเข่า
แต่ซีเกตก็สยบบอกว่าไม่ใช่ปกติดีเว้ย
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง อ่า
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าบรรดาสี่ทีมดังของซาอุดิอาระเบียเนี่ย
ก็คือประกอบด้วยอัลอิติฮัด อัลฮิลาล อัลนาเซอร์ แล้วก็อัลฮิลาน อืม อืม อืม

คือพูดเร็วเนี่ยออกเสียง ออกเสียงซ้ำออกเสียงซ้ำมาแน่นอน
ซึ่งประเด็นประเด็นมันก็น่าสนใจตรงที่ว่า
พอมันมีนักเตะชั้นนำของเชลซีเนี่ย
มุ่งไปที่ซาอุดิอาระเบียก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ย
มันเกิดมีนอกมีในอะไรกันหรือเปล่า
เพราะว่า คนก็ตั้งคำถามว่า
หรือว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยโครงสร้างบริหารของเชลซีเนี่ย
มันกำลังถูกชักใยโดยทางผู้มีอำนาจของซาอุดิอาระเบียหรือเปล่า
แต่ว่าคำตอบของคำถามนี้ผมบอกได้เลยว่า
มันไม่มีอะไรในกอไผ่ขนาดนั้น นะครับ อืม
เป็นบริษัทที่ช่วยดูแลด้านการลงทุนของบริษัทเอกชนที่ ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
แล้วก็เขาจะทำหน้าที่ในการดูแนวโน้มว่าบริษัทไหนเนี่ย
ก็ถามว่ามีความ สนิทสนมกัน ไหมก็ต้องบอกว่ามีในฐานะ คู่ค้า
ก็ไปดูว่า มีการเข้ามาแทรกแซงอะไรใดๆหรือเปล่าสุดท้ายก็คือจบว่าไม่มี
ก็คือเป็นเหมือนเป็นคู่ค้ากันปกตินะครับ

คือมันต้องไปสืบความเชื่อมโยงแหละว่า

ใครมีความสนิทสนมความเกี่ยวข้องใดเนาะมันก็
ก็คือไฟเขียวดีลก็จบไม่มีอะไร นะครับอือฮึ
มีตรงๆไหมก็คงต้องบอกไม่มี นะครับ อืม
แต่ถ้า เราอาจจะไม่เชื่อใจ
เราอาจจะมองว่าเฮ้ยการที่นักเตะระดับเนี้ยมันย้ายไปอยู่กับซาอุเนี่ย

มันมองได้อยู่แล้วชัดเจนมากด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้ผม ก็เชื่อว่าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้

ที่มีค่าตัวเกินหนึ่งล้านปอนด์
คือเขาไม่ได้บอกวิธีการคำนวณ ค่าตัวของนักเตะในในมูลค่าตลาดนะ
แต่ว่า คือถ้าเราไปดูบรรดาการย้ายทีม
ถ้าเราดูจริงนะค่าตัวไม่ได้เฟ้อนะ
ไม่ได้แบบย้ายแบบหกสิบล้านยูโร

เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเรื่องของการขายนักเตะราคาเกินจริง

เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เจอ ความผิดปกติใดๆของการย้ายทีมครั้งนี้
นะครับ อย่างไรก็ตามครับนอกเหนือจากประเด็นข้างต้น

แล้วบังเอิญนักเตะที่เขามองว่าไม่จำเป็นต่อทีมเนี่ยก็ดันมีทีมที่มาซื้อตัวพอดี
ทุกอย่างมันก็เลยสมประโยชน์นะครับ
แล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือถ้าเราจำกันได้ในฤดูกาลที่แล้วครับ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย

มีช่วงหนึ่งคือสามสิบสามคน
ซึ่งโหทีมฟุตบอลปกติเขามีแค่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเองนะ

ล้นด้วยซ้ำเพราะเขาไม่ได้เตรียมความเขาไม่ได้
เขาไม่ได้เตรียมสำหรับการมีนักเตะสควอตที่ใหญ่ขนาดสามสิบ

เออ นั่นนั่นจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจ
ก็ยิ่งตอกย้ำว่าเฮ้ยดีลนี้มันไม่น่าจะมีนอกมีใน

กองเต้ คูลิบารี เมนดี้ รวมถึงฮาคิมซิเยกด้วยอืม อืม

คือถึงที่สุดแล้วสี่คนเนี่ยที่อยากย้ายอะ
อาจจะเป็นเหตุผลที่นอกเหนือจากเรื่องของฟุตบอลด้วยได้ อืม
ก็คือเขาอาจจะอยากอยู่ใกล้กับ ศาสนาที่เขาถืออยู่ก็ คือศาสนาอิสลามใช่ไหมแล้วซาอุดิอาระเบียก็เป็นมีแบบดินแดนอย่างเมกะใช่ไหม ที่แบบที่แสวงบุญ ที่ ตอบโจทย์อืมอ่า ก็ ตอบโจทย์ทุกอย่างตอบโจทย์
ทุกอย่าง คนต้องบินไปเมกะนี่เขาก็ ตื่นนะ ตื่นขับรถไปทุก ไปได้เลยอะไรเงี้ยนะครับเขา ไปกันทุกปีอยู่แล้ว อย่างอย่างป็อกบาผมผมว่าเขาไปเหมือนปีเว้นปีอะ เอออย่างปอป็อกบาเขาไปปีเว้นปีเหมือนกันนะเท่าที่เท่าที่ผมเคยเห็นนะ อ่า อืม ดูหน้าตาไม่น่าคลั่งศาสนาไอ้ปอปักบาน
ดูไม่น่าจะแบบว่าไปปีเว้นปีเลย

จริงอย่างอย่างตอนเนี้ยก็มี ก็มีข่าวว่าเขาไปอยู่ที่ที่ที่ซาอุเหมือนกัน
แล้วก็อีกสี่อีกเหตุผลหนึ่งคือทั้งสี่คนที่ผมยกมา
ซีเยก กองเต้คูลิบาลี่เมนดี้พวกนี้ครับ
มีผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานเมื่อซีซั่นที่แล้วหมดเลย
โอเคโอเค เออ เออ

เมนดี้จากที่เป็นตัวเซฟได้ทุกลูกอะ เออ จน ถูกเกป้าแย่งตำแหน่งมือหนึ่งไป
คือจำจำได้ไหมสองฤดูการที่แล้วอะ ตอนปีแชมป์ยุโรปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยิงยังไงก็ไม่เข้า มันคือยิงยังไงก็ไม่เข้าจริง เหนียวโคตร ใช่ ใช่
แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเสริมเข้ามาก็คือว่า

ก็ใช่ไงคือนาทีนี้โอเคถ้าเกิดคนมันไม่มีใครเบิกทางอะ
แต่ตอนเนี้ยหันไปมองอะ อันดับหนึ่ง

บัลลงดงบัลลง บัลลงดอสองคนเลยนะ

คือมึงจะย้ายตามไปเล่นเนี่ยไม่แปลกแล้ว ใช่

เป็นหลีกใหญ่แล้วแหละเพราะว่า

แต่ความอู้ฟู้เรื่องเอานักเตะไปเล่นได้เนี่ย
แล้วเป็นนักเตะที่ เรายังดู
เราเล่นยังไงก็ดูได้อยู่สนุก

คือนี่ไปเล่นยังยังไม่ได้แตกต่างจากที่เราดูใน

จะได้เห็นนักบอลระดับนั้นเล่น ในเอเชีย
จะโหสนุกขึ้นกว่าเดิม

คือคืออาจจะเป็นของที่ อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วอะไรเงี้ยเออแต่ก็

บรรดานักเตะที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย

คาริดูคูลิบารี่เนี่ยค่าเหนื่อย สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ โอ้โห

เอ็นโกโลกองเต้ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ อืม
นะครับเอ่อมี

อ่านี่ถูกอาจจะถูกหน่อย ถูกหน่อย

แล้วจริงถ้าเราดูในช่วงที่ผ่านมาเชลซี

มีตังค์มาจ่าย คือพูดง่ายๆคือใครมีตังค์อะเชลซีพร้อมขายหมดเลยเพื่อ
มันสะท้อนเลยว่าจริงๆแล้วใครมีตังค์อะก็เอานักเตะของเชลซีไปเลย

แล้วถ้าเราไปดูอย่างอย่างเมสันเมาส์ก็ค่าเหนื่อยแปดหมื่นปอนด์ นะครับ
ไคฮาวแวร์ตนี่ สองแสนห้าหมื่น นะครับ โอ้
แล้วจริงๆตอนที่เราอัดเนี่ยคือวันที่สิบสองกรกฎาคม นะครับ อืม
มันยังมีนักเตะอีกจำนวนมากที่กำลังจะย้าย

ปัจจุบันก็ยังก็ไม่ได้อยู่เป็นเป็นแบบนี้ออกจากบ้านมานานแล้ว ใช่
คริสเตียนพูลิสิตตอนเนี้ยที่เราอัดแล้วเขาไปมิลานแล้ว
พูลิซิชเนี่ยผมผมมีตัวเลขก็คือค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์

เซซ่าอัสปริโกต้าไปแอตมาดริดนะครับคนนี้ค่าเหนื่อย หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ นะครับ ดู
รวมแล้วบรรดาขาออกของนักเตะเชลซีตอนนี้
รวมถึงอนาคตอย่างโอบาเมยองอย่าง เอ่อฮาคิมซีเยกพวกเนี้ย
การปล่อยนักเตะเหล่านี้จะทำให้เชลซี
ลดค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ที่ต้องจ่ายลงไป หนึ่งจุดเจ็ดสองห้า ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยคิดว่าเรื่องของดีลลับดีลรักอะไรก็คงไม่มีอะไร

ก็เขาซื้อมาเราก็ขายไป

เออเป็นดีลทั่วไปไม่มีอะไรมากนะครับ อืม
ก็จะถือว่าเชลซีอาจจะเป็นผู้ชนะของตลาด

อ่า นะครับ

เราเราไม่เราไม่คุ้นชินอะอยู่ นักเตะ อืม

แล้วก็นักเตะ มีชื่ออะยัง ยังเล่นต่อได้ในลีก ใหญ่ๆของอังกฤษ ใช่ ใช่ใช่
แต่เลือกจะไปอยู่ที่ลีกที่รองลงมา
ก็ก็ไม่แปลกที่เราหลายคนจะมองตั้งคำถาม อย่างนั้น อืม
ก็ไม่ก็ได้ผิดอะไรแต่ว่าก็พอเรามานั่งอย่างที่พี่บอยหาข้อมูลมามันก็
ว่ามันมีดิวลับดิวอะไรกันหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกความเป็นจริงแต่ว่า
เขาก็ตรวจสอบดีลพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็
แต่ถ้าเราดูจากมูลค่าในการซื้อขายมันต่ำกว่าตลาดนิดหน่อยด้วยซ้ำนะ
มันก็ไม่น่าจะมีอะไร อ่าแล้วก็ไปไปไป
กันง่าย มันก็ไม่ไม่แปลกหรอกถ้าถามผมมันแต่อย่างที่บอกมันคนที่ตั้งข้อสงสัยก็ก็ไม่ผิดอีก
หรือว่าก็ไม่แปลกอยู่ดีเพราะมันมันโดนตั้งข้อสงสัยมาแบบนั้นครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว พี่บอยจะบินบินไปซื้อขาย ใช่ผมจะบินไปเจรจาซื้อขาย

วันที่ยี่สิบสอง กรกฎาคม เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันมีข้อมูลอะไรที่ไม่อัปเดต อืม
ก็เข้าใจตรงกันว่าอัน นี้เราอัดล่วงหน้าสิบ วัน นะครับ อืมอ่า อ่า
อาจจะมีอะไรที่ที่ที่ไม่อัพทูเดตณตอนนั้นเนาะก็ว่ากัน
จะจบในวันพรุ่งนี้ สิบสามหรือไม่ก็สิบสี่ กรกฎาคม อือฮึอือฮึอื
อันนี้ฟันธงไว้ก่อนล่วงหน้า ครับ

ครับผม ก็ฝากเอ่อเขาเรียกอะไรฝาก

ก็ติดตามพวกเราได้ตาม
จากก็ยังไงฝากพวกเราไว้ด้วย

สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที